การทำเปลือกส้มโอเชื่อมจะปอกเปลือกสีเขียวส่วนนอกออก
แล้วใช้มีดกรีดส่วนเปลือกสีขาวนำไปเชื่อม
หั่นเป็นชิ้นๆก่อนที่จะนำไปต้มในน้ำ
โดยบีบเอาน้ำออกและแช่ทิ้งข้ามคืนไว้ในน้ำปูนใส ป้องกันเปลือกเละตอนเชื่อม
และจะนำมาล้างน้ำให้สะอาดอีกครั้งก่อนนำไปเชื่อมในกระทะ
โดยต้องคนเป็นระยะระยะ จนกระทั่งเปลือกส้มโอมีเนื้อใส
สมัยก่อนยังนิยมทำเชื่อมแห้งด้วยการคนเปลือกส้มโอต่อไปจนน้ำตาลแห้ง
ซึ่งทำให้จัดเก็บไว้ได้นาน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน